โอ้โหที่มันแย่เนี่ยผู้ชายเชียร์ผู้ชายดูมี คนถ่ายคลิปเนี่ยคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงหัวเราะใช่ไหมคะ

แล้วคือผู้หญิงนี่คือทั้งจิกหัวทั้งเตะทั้งแบบโอ้โห

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
เป็นภาพความรุนแรงทะเลาะกันระหว่างเด็กหญิงสองคน
อายุแค่สิบสามปีค่ะ
คนทำชื่อเฟรมคนโดนชื่ออัน

มีการตบตีกันทั้งมือทั้งเท้า

ช่วงท้ายคลิปน้องอันคนที่ถูกเหยียบอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมดูช่วงท้ายคลิปนี้นะน้องอันคนที่ใส่กางเกงวอร์มอะนะ
ตบตีจนล้มลงแล้วก็มีนายนัทอายุสิบเจ็ดปี
นักเรียนผู้ชายที่สวมเสื้อแขนยาว
เดินเข้าไปเตะเข้าที่หน้าอย่างจัง
จนน้องอันล้มนี่ค่ะ
็อกเลยคุณเห็นไหมนิ่งเลย

มีการระบุด้วยนะว่านายนัทคนนี้ผู้ชายคนนี้
เป็นอาสากู้ภัยหน่วยงานหนึ่งในพื้นที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ด้วย

ยังมีการจับน้องอันน้องที่ใส่กางเกงวอร์มที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
มาถ่ายคลิปในสภาพใบหน้าฟกช้ำบวมปูด
ตาขวาบวมจนปิดปากแตกแล้วก็ทำท่าเหมือนจะอ้วกตลอดเวลา
คุณผู้ชมขนาดเราเบลอภาพคุณผู้ชมเห็นสีที่หน้าไหม

แล้วหน้านี่คือเป็นแบบสีแดงเป็นปื้นเลยค่ะ
ทีมข่าวเราติดต่อไปที่นายนัท
เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีที่เตะน้องเขาจนสลบนะคะ
ถามว่ามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ในนัทบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอาสากู้ภัย
แค่เคยเคยเป็นอาสากู้ภัยเท่านั้น

ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปทำจริงไหม
นายนัทบอกว่าทำจริง
ผมโมโหเพราะว่าก่อนหน้านี้
เด็กผู้หญิงที่ชื่ออันเคยมาท้าเขาตบอยู่บ่อยครั้ง
ขอโทษที่กระทำผิดลงไปในครั้งนี้
ยอมรับผิดแล้วฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
อยากขอโทษด้วยครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ตั้งใจ อารมณ์ชั่ววูบครับ
แต่หลังจากที่ทำน้องเสร็จผมก็ดูแลน้องอยู่
คือมีเรื่องมามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
แต่ผมไม่กล้าทำครับคือน้องเขาเป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยครับ
แล้วทำไมเราไปทำกับผู้หญิงอะ
พอมาตอนวันนั้นครับที่นัดตีกัน ตีกัน
ตีกันเสร็จคือผมไม่อยากจะยุ่งนะครับ
แต่ว่าคือมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบคือแบบเตะทีนึงคือจบไปเลยครับ

ผมไม่อยากจะยุ่งแต่ก็อารมณ์ชั่ววูบ

อันนี้ดิฉันก็ยังสับสนอยู่กับที่บอกว่าไม่อยากจะยุ่ง
แต่เอาเป็นว่าคุณเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
ทั้งอันทั้งเฟรมที่ใส่ชุดนักเรียน

ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิทกัน

น้องบอกว่าไม่ติดใจเอาเรื่องทั้งเฟรมและนัท
เพราะเป็นเพื่อนที่สนิทกันและตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

เขาก็มีการแบบดูแลน้องที่เจ็บตลอดเหมือนกัน

ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ก็มีการส่งนักสังคมสงเคราะห์ไปพูดคุยเยียวยาจิตใจน้องอันด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องส่งตัวไปตรวจร่างกายและสอบปากคำ

แต่ก็คืออันนี้มันคือเหตุทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีอาญา
แล้วมีคลิปออกมาหราขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่า
มันจะมันจะเป็นคดีความเกิดขึ้นมาไหม